คุณผู้ชมครับวันนี้เราพามาสำรวจการทำงานครบหนึ่งปีของผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ชื่อว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ที่เขามีฉายาว่าเป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
แต่ว่าล่าสุดนะฮะการทำงานครบหนึ่งปีมีการไปทำโพลมาความนิยมลดลงครับเพราะมีคนที่เห็นด้วยหรือชอบและไม่เห็นด้วยคือไม่ชอบ
แต่สุดท้ายคนกรุงเทพมหานครจำนวนมากยังชื่นชอบในการทำงานของผู้ว่าคนนี้คำถามคือสามปีหลังจากนี้จะทำอย่างไรในการสร้างความพึงพอใจให้กับคนกรุงเทพมหานครติดตามจากรายงานครับ

นามว่าเป็นผู้ว่ากทมที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตภีทำงานมาครบหนึ่งปีบริบูรณ์ ผลงานในช่วงเวลาดังกล่าวมีทั้งคนที่ถูกใจและไม่ถูกใจ
หากดูจากผลสำรวจของนิด้าโพลจะเห็นว่าแม้คะแนนนิยมจะลดลงแต่ภาพรวมคนกทม เจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังพอใจต่อการทำงานเพราะเห็นว่าขยันและตั้งใจปัญหาในหลายพื้นที่ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วและมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ในมุมมองของของผมเนี่ยก็คืออยากให้ท่านผู้ว่าเนี่ย ออกมากระตุ้นแล้วก็ขอความร่วมมือจาก ประชาประชาชนในกรุงเทพมหานครจะมาโยนหน้าที่ให้ผู้ว่าท่านเดียวคงคงจะลำบากก็คิดว่าอย่างนั้นมากกว่านะครับผมคิดว่าถ้าเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันกรุงเทพมันก็ไปได้สวย
ในขณะที่คนไม่พอใจอีก ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เหตุผลว่าผลงานไม่ชัดเจนไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมหลายปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังโดยเฉพาะปัญหาการจราจร
การทำงานหนึ่งปีที่ผ่านมาทีมงานชัชชาติเน้นแก้ปัญหาไปที่เส้นเลือดฝอยเพราะเชื่อว่ากรุงเทพจะดีได้ต้องเริ่มที่โครงการเส้นเลือดฝอยลงไปยังชุมชนเพื่อไปรวมกันกับโครงการเส้นเลือดใหญ่จึงจะสามารถทำให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
แล้วปัญหาเส้นเลือดฝอยคืออะไรที่ต้องเร่งแก้ไขการร้องเรียนเรื่องต่างๆของประชาชนก็คือปัญหา
นั่นทำให้ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามีเรื่องแจ้งมาทั้งหมด สองแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรื่อง
แก้ไขไปแล้ว สองแสนหกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เรื่อง
เป็นของหน่วยงานอื่น หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เรื่อง

คือโลกรู้ทุกคนรู้ว่าเรื่องที่ร้องเรียนมา
ใช้เวลากี่วันในการแก้ไข
ใครเป็นคนรับผิดชอบเรื่องค้างอยู่ที่ใคร
ทำให้ทุกอย่างโปร่งใสซึ่งต่างจากโลกกรทมในอดีต
ที่รับเรื่องร้องเรียนผ่านเอกสาร
ประชาชนต้องเดินทางมาที่เขตเพื่อกรอกข้อมูลการร้องเรียน

ส่วนมากก็จะลงเอยในถังขยะหรือไม่ก็ถูก

ส่วนการลงพื้นที่แล้วไลฟ์ของผู้ว่าชัดชาติบางคนอาจจะมองว่าสร้างภาพ
แต่หากมองด้วยเหตุผลจะเห็นว่าการอยู่แต่ในห้องแอมรอเอกสารรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชา
จะไม่มีวันเห็นปัญหาที่แท้จริง
ผิดกับการลงพื้นที่ที่จะเห็นปัญหาด้วยตาของตัวเองไม่ใช่ปัญหาที่เขียนมาในเอกสารเท่านั้น
อย่างไรก็ตามหนึ่งปีในการทำงานของผู้ว่าชัดชาติกรทมพยายามจะก้าวข้ามอุปสรรคไปสู่การเปลี่ยนแปลง
มีการนำเทคโนโลยีมาร่วมกับนโยบายใหม่แตกต่างไปจากภาพจำเดิม
แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายในการเปลี่ยนแปลงระบบราชการที่ฝังรากลึกมานาน
แต่เมื่อเริ่มต้นแล้วช้าหรือว่าเร็วก็ต้องถูกถอนออกมาข่าวไทยรัฐ